มีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของพระเมรุมาตรนะคะ

พระเมรุมาตรคือสถาปัตยกรรมในการพระบรมศพ
ที่สะท้อนถึงพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์

เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ได้จัดสร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
สมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณีค่ะ
มีการรวบรวมช่างเอกนานาแขนงเลยนะคะ
รังสรรค์สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่นี้

ตามธรรมเนียมโบราณราชประเพณีของไทย
เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จสวรรคต
จะมีการจัดสร้างพระเมรุมาตรอย่างสุดแสนวิจิตร
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
องค์พระมหากษัตริย์ผู้เป็นสมมุติเทพ
คติความเชื่อทางศาสนาพุทธ
และศาสนาพรามที่ไทยรับมาอย่างช้านาน
เช่นเดียวกับคติไตรภูมิคาถาที่กล่าวว่า
และเป็นที่ประทับของเทพเทวดา
ครั้นพระมหากษัตริย์เสด็จสวรรคต
จึงจัดสร้างพระเมรุมาตรเพื่อส่งเสด็จสู่สวงสวรรค์
ณ ทิพยสถานเขาพระสุเมน
ด้วยเหตุนี้พระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
จึงเป็นการจำลองเขาพระสุเมน
ที่ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงพระราชประเพณีโบราณ
สอดคล้องกับคติความเชื่อในศาสนาพุทธและศาสนาพราม
และยังคำนึงถึงความถูกต้องตามฐานานุสักอันสมพระเกียรติสูงสุด

การออกแบบจะต้องคำนึงว่าเป็นงานที่ถวายพระเกียรติ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าของเราอย่างสูงสุดอย่างหาที่สุดไม่ได้
สอง ดูแบบอย่าง
การสืบทอดประเพณีการสร้างพระเมรุมาตรในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
ศึกษาสิ่งเหล่านี้มาและมาใช้ประกอบการออกแบบ
สาม นำคติความเชื่อพระมหากษัตริย์กับความเป็นสมมติเทพ
ที่เกี่ยวเนื่องกับระบบจักรวาลที่มีขอพระสุเมนเป็นศูนย์กลาง
นี่คือแนวคิด สาม ประการหลักๆที่นำมาสู่การออกแบบในคราวนี้
รูปแบบของพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถูกคิดและรังสรรค์ขึ้นมาใหม่
โดยมีกรอบแนวคิดจากแบบพระเมรุมาตร
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
รัชกาลที่ หก และรัชกาลที่ แปด
ทั้งหมดถูกประมวลและขีดเขียนออกมาเป็นแบบพระเมรุมาตร

ซึ่งเป็นพระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอด

ผังพื้นที่ใช้งานเป็นสี่เหลี่ยมจตุรัส
ขนาดกว้างด้านละ หกสิบ เมตร
สูง ห้าสิบ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร
โดยภายหลังขยายส่วนยอดบุษบกขึ้นไปตามเทคนิคในการก่อสร้าง

จะมีความสูงประมาณ ห้าสิบห้า เมตร สิบแปด เซนติเมตร
หรือมีความสูงเทียบเท่าตึก สิบเจ็ด ชั้น
ถือเป็นพระเมรุมาตรที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ในรอบหนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมา

เราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเราทำเล็ก
พระบารมีของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่อย่างที่เราพูดถึง
นั้นการทำลักษณะครั้งนี้ก็เหมือนกัน
เราทำถวายพระถวายพระเกียรติ
นั้นการถวายพระเกียรตินั้นท่านไม่เคยรับสั่งว่า

แต่ด้วยพระเนธของสมเด็จพระเทพที่เลือกลักษณะเป็นเก้ายอด

แสดงถึงความงดงามของ พระเมรุมาตรในครั้งนี้
นั่นคือที่มาของว่าการถวายพระเกียรติยศนั้น

จากลายเส้นอันสุดแสนวิจิตรบนกระดาษร่างแบบสีขาว
สู่การขยายแบบพระเมรุมาตรขนาดเท่าของจริง
ยังโรงขยายแบบที่ท้องสนามหลวง
กระทั่งพิธีบวงสวงยกเสาเอกพระเมรุมาตรที่จัดขึ้น

เวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
จึงนับได้ว่าการจัดสร้างพระเมรุมาตร
ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ
โครงสร้างเหล็กประกอบของบุษบกประธาน
สู่โครงสร้างพระเมรุมาตรเก้ายอดที่มีความแข็งแรง
เตรียมพร้อมสำหรับงานประกอบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม
จนเกิดเป็นพระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอดที่ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ
ส่วนหนึ่งของการสร้างพระเมรุมาตรให้มีบุษบกเก้ายอด
เพื่อให้เลขเก้าเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อแทนความเป็นพระเมรุมาตร
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ก็ยังได้คำนึงถึงประโยชน์การใช้สอย
เพื่อให้บุษบกทั้งเก้ายอดมีหน้าที่การใช้งานที่แตกต่างกันออกไป
ไม่ว่าจะเป็นบุษบกองค์ประธานซึ่งอยู่ตรงกลางสุดของพระเมรุมาตร
บุษบกหอเปลื้องทั้งสี่มุมในชั้นชาลาที่สอง
และบุษบกสร้างทั้งสี่มุมในชั้นชาลาที่สาม
การออกแบบพระเมรุมาตรนั้นต้องพูดถึงการใช้สอยเป็นสำคัญในข้อแรก
นั้นการใช้สอยนั้น บุษบกประธานนั้น
ก็คือไว้สำหรับตั้งพระจิตกาธาน ตั้งบรมศพ

ส่วนนั้นก็จะเป็นส่วนที่ถวายพระเพลิง

ก็จะเป็นสร้างหรือสำสร้างอยู่ที่ชั้นชลาที่สาม
สร้างหรือสำสร้างนั้นไว้สำหรับพระสวดอภิธรรมสี่สำรับด้วยกัน

หลังจากที่พระบรมศพนั้นตั้งอยู่ที่บริเวณ
บนพระเมรุมาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถัดออกไปบุษบกโดยรอบก็คือจะเป็นเปลื้องหรือออกเปลื้อง
ซึ่งจะเป็นสำหรับพักประกวดทองใหญ่
พัก พระหีบจันทร์พระโกศจันทร์
และเข้าของเครื่องใช้เกี่ยวกับงานพระเมรุมาตร
และเพื่อแสดงถึงความเป็นทิพยสถานในแต่ละชั้นชาลาของพระเมรุมาตร
จึงถูกประดับตกแต่งด้วยงานประติมากรรมอันประนีตวิจิตบรรจง
สะท้อนถึงงานศิลปะในสมัยรัชกาลที่เก้า
พื้นชั้นล่างสุดของพระเมรุมาตรเป็นลานอุตราวัด
ถูกประดับตกแต่งด้วยสัตว์มงคลสี่ชนิดประจำอยู่ทั้งสี่ทิศ
อันได้แก่ ช้าง ม้า โค และสิง
ที่คอยพ่นน้ำลงสู่สระอโนดาตเบื้องล่าง
ซึ่งการจัดสร้างพระเมรุมาตรครั้งนี้มีการขุดสระน้ำ
เพื่อทำเป็นสระอโนดาตขึ้นจริงทั้งสี่มุม
และภายในสระอโนดาตนั้นถูกประดับด้วยเขามอขนาดน้อยใหญ่
ไม้ดัด ไม้ดอก และไม้พุ่ม รวมไปถึงรูปปั้นสัตว์หิมพานต์
และช้างสิบตระกูลที่ออกแบบโดยยึดตามคติโบราณ
พระเมรุมาตรและอาคารประกอบในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
นับเป็นสิ่งก่อสร้างที่แสดงให้เห็นถึงอัจฉริยศาสตร์รอบด้าน
ทั้งทางวิศวกรรม ศิลปกรรม

ที่ช่วยทำรงรักษาอารยธรรมตามโบราณราชประเพณีของชนชาติไทยไว้
และนำมาซึ่งพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า อันยิ่งใหญ่ สมพระเกียรติสูงสุด
เพื่อจะรึกไว้ให้เป็นประวัติศาสตร์แห่งแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์